สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
เราอยู่กันในช่วงเทศกาลแห่งความสุข
วันนี้รายการโอ้โหไทยแลนด์
ขอประมวลเรื่องราวความสนุก

มาเริ่มกันที่พิธีกรสาวอารมณ์ดีคนแรกกันเลยครับ
ใบตองจะพาไปย่านเก่าแก่ที่ไม่เคยหลับไหลในกรุงเทพ
เพื่อตะเวนหาเมนูอิ่มอร่อยทั้งเช้าสายบ่ายค่ำกับย่านบางรัก
วันนี้ใบตองอยู่ที่ย่านบางรักค่ะ
ซึ่งบริเวณนี้นะคะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นร้อยปีเลย

ไทยอย่างเจริญกรุงก็เกิดขึ้นที่บริเวณย่านบางรักแห่งนี้แหละค่ะ
แต่ว่าเรื่องราวที่จะทำให้เราต้องโอ้โหกันในวันนี้
เราจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยทั้งเช้าสายบ่ายค่ำกับย่านที่ไม่เคยหลับไหลที่นี่ค่ะบางรัก
เช้าแบบนี้ต้องเติมพลังกันด้วยโจ๊กร้อนๆค่ะกับโจ๊กเจ้าดังย่านบางรักแห่งนี้โจ๊กปลินซ์นั่นเอง
คุณผู้ชมค่ะนี่ว่ามาเช้าแล้วนะคะดูค่ะลูกค้ามาต่อแถวรอกันตั้งแต่เช้ามืด
เอาลงดีๆนะ
โจ๊กปลิ้นซ์ซึ่งอยู่ติดกับโรงหนังปลิ้นซ์
โรงหนังเก่าแก่ของย่านนี้ค่ะ
ผู้คนจึงพากันเรียกติดปากว่าโจ๊กปลิ้น

มาจากซอยประดู่หนึ่ง
ติดใจอะไรในโจ๊กร้านนี้

ส่วนความอร่อยรับประกันอายุการขายที่
ยาวนานกว่าสามรุ่นแล้วล่ะค่ะ

ขายตรงนี้มาตั้งแต่แรกเลยไหมคะ

ไปขายตรงวัดแขกค่ะ
ตอนนั้นขายชามละห้าสิบตังค์

ไข่สี่สิบห้า อ่าพิเศษห้าสิบ
โจ๊กปรินส์เนี่ยเด็ดที่อะไร

ทีนี้ก็ถึงเวลามาสัมผัสความอร่อยกันได้แล้ว
หมูชิ้นใหญ่มาก

หมูนุ่มเค็มนิด
ส่วนโจ๊กมันเนียนนุ่มลื่นคลอ
เช้าแบบนี้ก็ต้องโจ๊กร้อนอย่างนี้แหละค่ะ
ความอร่อยของโจ๊กปลิ้นส์นี่ก็เป็นที่สุดของโจ๊กเลย

รสชาติกลมกล่อมหอมจากน้ำซุปถึงเนื้อข้าวที่อร่อย
นุ่มเนียนลิ้นแทบละลายในปากเลยค่ะ
อิ่มอร่อยกับโจ๊กกันไปแล้วนะคะ
แต่ว่าย่านบางรักเนี่ยเขาไม่ได้มีของดีของเด็ดแค่โจ๊กเท่านั้น
ยังมีอะไรเด็ดอร่อยอีกเยอะแยะมากมาย

ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเห็นคนต่อแถวยาวมากเลย
เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ต่อต่อแถวกันอยู่เนี่ยมีอะไรอร่อยเด็ดกันบ้าง
ความอร่อยที่รอคอยต่อแถวกันนั่นก็คือกล้วยทอดนี่เองค่ะ

ความอร่อยได้เลยค่ะว่าร้านนี้คลองใจผู้คนย่านบางรักได้เป็นอย่างดี
คุณผู้ชมค่ะดูแถวนะคะสมชื่อไหมคะกล้วยทอดเจ๊น้อยต่อแถวยาวไปนู่นเลยค่ะ
แต่ตอนนี้ใกล้จะได้ชิมแล้วค่ะ
กล้วยคือชิ้นใหญ่มาก
นี่หูนึกว่าไอติมอะใหญ่มาก
คุ้มค่ากับการรอคอย ยี่สิบ นาทีมากค่ะ กรอบนอกนุ่มใน อุ้ยเผือกก็มี
กล้วยทอดของเจ๊น้อยเนี่ยอร่อยจริงเลยค่ะ

ตอนนี้เที่ยงแล้วค่ะขอจัดหนักหน่อยละกันข้าวขาหมูกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้เจ๊พร

เจ๊พรค่ะเราขายเมนูอะไรบ้างขอเด็ดเลย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดใช่ไหมฮะ ข้าวขาหมูบะหมี่ขาหมู
เห็นว่าร้านนี้เนี่ยให้เยอะมาก
ใช่ค่ะข้าว refill ไม่อั้น

เติมข้าวได้ตลอดจนกว่าขาหมูจะหมด

เมนูเด็ดที่เขาสั่งกันเนี่ยคือ

แล้วก็มีสะโพกเป็ดด้วย ใช่ค่ะไส้
ทั้งหมดนี้กี่บาท

ต่อไปก็เป็นบะหมี่ขาหมู

บะหมี่ขาหมูก็ต้องใส่ขาหมูค่ะ

ว่ากันว่ามีใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะเจ๊พร

คากิสองอัน

นี่ต้องทานกันกี่คนคะเจ๊พร

อันนี้คือห้าร้อยบาท

นอกจากความอร่อยแบบไม่อั้น
แถมอัดแน่นแบบเนื้อทั้งจานขาหมูหรือจะเป็นจานก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ความใส่ใจในรายละเอียดรสชาติและความมีน้ำใจของเจ๊พร
ทำให้ครองใจลูกค้าทั้งย่านนี้ค่ะ
อร่อยมากคุณผู้ชมขาหมูนุ่มน้ำที่มันตุ๋นนะคะ
มันจะมีกลิ่นเครื่องเทศนิดนึง หอมนุ่มไม่เหนียวเลย รสชาติดี
ได้เวลาของก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะสองชามนี้นะคะชามละหกสิบบาทเท่านั้นเอง
แต่ดูค่ะใหญ่เบิ้มมาก
หัวเข่าหมู โอ้โห
บะหมี่ขาหมูกลมกล่อมมีความหอมแล้วก็เข้มข้นค่ะ
ส่วนขาหมูไม่ต้องพูดถึงค่ะเด็ด

สำหรับเมนูต่อไปที่จะพามาทานเป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าแรกของบางรัก
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีเวลาปิดเลยค่ะ
การันตีความอร่อยเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาเปิดมายาวนานถึงสี่สิบปีแล้ว
ร้านนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวเจ๊เกียง
ร้านเราเนี่ยมีเมนูอะไรเด็ดบ้าง
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นตะโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ
แล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะแล้วก็จะเป็นข้าวหน้าเป็ดนะคะ
ก็คือมีทุกอย่างรวมอยู่ในนี้

โซ่ใหญ่โซ่กลับบ้านนะ เปิด
สี่ชั่วโมงแปลว่าต้องมีคนมากินตลอดเวลาเลย
มีค่ะตลอดจนถึงเช้าเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ตองขอลองไปชิมก๋วยเตี๋ยว

วันนี้จัดไปสองเมนูเด็ดนะ
นี่คือสองเมนูเด็ดของร้านนี้นะคะ
เย็นตะโฟและต้มยำนั่นเอง
เดี๋ยวจะเริ่มทานจากเย็นตะโฟก่อนค่ะ
เย็นตะโฟอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยค่ะคุณผู้ชม
น้ำซุปก็มีความกลมกล่อมมาก
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเปิดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ส่วนอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านนะคะ

ก่อนที่จะปรุงแนะนำว่าชิมก่อนปรุงนะจ๊ะ
สุดยอดก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านเจ๊เกียง

แล้วก็มีสีสันแบบนี้ตลอดทั้งวัน
ถ้าอยากอิ่มอร่อยสไตล์สตรีทฟู้ดแบบใบตอง

เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
ช่วงหน้าอย่าพลาดเรื่องราวความสนุกกับพิธีกรอีกสองท่าน

ย้อนหลังกัน จะเป็นที่ไหน รอติดตามสักครู่เดียว
โอ้โห ไทยแลนด์